คุณผู้ชมครับสามีหายออกจากบ้านไปหนึ่งวันเต็ม
ภรรยาออกตามหาชักไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้ว
ตอนแรกหายังไงก็หาไม่เจอ
ปรากฏว่าพอเจอ
ไปเจอสามีกลายเป็นศพอยู่ในสภาพไหนรู้ไหมครับ
พระเนี่ยอมอยู่ในปากแล้วถูกมัดมือมัดเท้าครับ

ตำรวจบอกเลยสงสัยถูกฆาตกรรม
ตำรวจสภแปลงยาวนะครับเข้าตรวจสอบที่สระน้ำนี่แหละครับ
ในพื้นที่ตะบนหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปเจอร่างของนายประทุมงามสง่าอายุห้าสิบหกปี
ลอยอยู่กลางสระนั่นน่ะลากเข้าสระไปแล้ว
จึงให้อาสาสมัครกู้ภัยพนมจุดแปลงยาว
นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาบนฝั่ง
เห็นศพตกใจครับนายประทุมอยู่ในสภาพพนมมือ
และมีเชือกมัดข้อมือโยงกับขาทั้งสองข้าง
ส่วนปากของเขาเนี่ยคาบสร้อยพระเอาไว้
แต่ร่างกายไม่พบไม่พบร่องรอยการต่อสู้

นี่แหละครับภรรยาของผู้ตายเนี่ย

ตั้งแต่เมื่อเย็นของวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ออกตามหาแล้วนะแต่หายังไงก็หาไม่เจอ

ปลูกผักเลี้ยงปลาอยู่ในสวนท้ายบ้าน

ศพสามีเธอเนี่ยลอยอยู่ในสระเนี่ย

ตำรวจเก็บหลักฐานอย่างละเอียดเลยแม้ว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือว่าสิ่งผิดปกติใดแต่สภาพศพมันผิดธรรมชาตินะฮะ
ไอ้มัดเนี่ยคงไม่ได้มัดเองละมั้งมือกับเท้าแล้วโยงกันเนี่ย

ใช่นี่แหละฮะเดี๋ยวจะต้องชันสูตรเพื่อหาสาเหตุ
ถ้าเป็นฆาตกรรมเดี๋ยวจะต้องเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ